ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของคนหายค่ะแต่ว่าสุดท้ายเป็นข่าวดี

ทางครอบครัวประกาศตามหายายหลานคู่หนึ่ง
คุณยายเนี่ยอายุห้าสิบเอ็ดหลานสาวเจ็ดขวบ
หายออกไปจากคอนโดมิเนียมย่านปิ่นเกล้าตั้งแต่สิบโมงเช้า
วันศุกร์ที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ทางครอบครัวก็โพสต์ตามหาแบบนี้นะคะ
เพราะว่าคุณยายบอกว่าจะไปเยี่ยมญาติที่บ้านเกิดจังหวัดสุรินทร์
แต่ไปไม่ถึงสุรินทร์นะคะ ไปโผล่นู่นศรีสะเกด
คุณยายบอกว่าก็ติดรถคนรู้จักไปดูไฟที่ศรีสะเกด
สบายดีไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วง

ไม่ได้เป็นอันตรายแต่ไปไม่บอกทางญาติไง

คือยายหลานคู่นี้ค่ะเขาออกไปคือนั่งรถกระบะของคนรู้จักไป
แต่คุณยายบอกว่าอยู่ศรีสะเกดไม่ต้องห่วง
แล้วก็ขาดการติดต่อไปเลยไงขาดการติดต่อตั้งแต่วันเสาร์
บอกแค่ว่าอยู่ศรีสเกตแล้วทุกคนก็ตกใจ
บอกจะกลับบ้านสุรินไปโผล่ศรีสะเกดแล้วหายไปเลยอย่างนี้
แล้วศรีสะเกดไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้
จริงแล้วทุกคนก็เป็นห่วงอะทั้งโพสต์ทั้งตามหาทั้งแจ้งความนะคะ
ไปแจ้งความเอาไว้ที่สอนอตลิ่งชันแล้วก็โพสต์โซเชียลให้ช่วยกันตาม
สุดท้ายคุณยายจวนกับน้องเบลหลานสาววัยเจ็ดขวบติดต่อได้แล้ว
คุณยายติดต่อไปหาญาติค่ะบอกว่าก็ยายไม่ได้กลับบ้านที่สุรินทร์
เพราะว่าติดรถคนรู้จักไปดูงานไฟที่ศรีสะเกดเดี๋ยวกลับแล้ว
ไม่อันตรายอะไรขอบคุณที่เป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะ อ่า เขาบอกกับพ่อว่าจะไปหายายที่จังหวัดสุ
แม่บอกอยู่ถึงโคลาแล้วแค่นี้แหละแค่นี้แหละประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วแค่นี้แหละแค่นี้แหละประมาณนี้ค่ะแล้วเขาก็วางไป แล้วก็โทรแล้วก็โทรไปเขาก็ไม่รับ
เหมือนว่าไม่รับเลยจนวันเสาร์วันเสาร์ช่วงช่วงบ่ายโทรไปหา
โทรทางไลน์ไปหาหลานค่ะหลานก็รับหลานบอก หลานตาก็ถามว่าหลานอยู่ไหน
บอกหนูอยู่ศรีสะเกดค่ะตาแล้วยายล่ะยายออกไปเที่ยวออกไปเล่นข้างนอก
หนูนอนดูยูทูปอยู่ในบ้านล่าสุดก็เมื่อเช้าเนี่ยค่ะโทรมาเมื่อเช้า
ว่ากลับมาแล้วเพราะลูกสาวมาหาที่บ้าน ค่ะก็ถามลูกสาวว่าอยู่ที่ไหน
บอกก็อยู่ศรีสะเกดเลยถามไปทำอะไรไปดูงานที่มันมีไฟไฟ
ลูกกระบอกเนี่ยค่ะที่มันมีไฟบ้างไฟอะไรนะคะค่ะ
ถามว่าเป็นยังไงใครทำอะไรหนูไหมบอกไม่มีใครทำอะไรหนู
ก็นอนยังไงกินยังไงเขาถามก็นอนที่บ้านเขาที่ไปด้วยอะไร
แต่ครอบครัวก็เป็นห่วงไงทีมข่าวเราก็เป็นห่วงไง
แต่ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อยายจวน
เพื่อจะถามว่าทั้งคุณยายทั้งหลานสาวเนี่ย
กลับถึงที่พักแถวแถวปิ่นเกล้าหรือยัง เออ
วันนี้เราติดต่อทั้งวันเลยนะคะก็ยังติดต่อคุณยายไม่ได้ อ้าว
ญาติก็ติดต่อไม่ได้ แต่ยายรับปากว่าจะกลับไง อืม
ไม่ต้องเป็นห่วงทางญาติก็บอกกับนักข่าวของเราบอกว่า
เมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งคุยกับคุณยายคุณยายบอกว่าเดี๋ยวจะกลับ
คุณยายขากลับเถอะเป็นห่วง คือคือยังไม่กลับก็ไม่เป็นไรหรอก
แต่ยายต้องติดต่อกับทางบ้านบ่อยเขาจะได้ไม่เป็นห่วง
ขาดขาดหายหายแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยววันหลังยายหายจริงจริง
เขาไม่ตามนะเดี๋ยวจะยุ่งนะฮะ